บอกว่ามีภรรยาดีก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
อย่างคุณเวย์ไทเทเนียมสิคะได้คุณนานาเป็นภรรยา
บอกเลยเอาอกเอาใจมีการนวดนงนวดหน้านะคะกันเกิดขึ้น

อันนี้มันคือบุญอะไรของไอ้วันนี้ฮะ
Get such treatment. นี่เปิดจาก YouTube.

คำแรกเนี่ย มันจะมีจุดที่เราแบบว่าต้องบริหาร

นี่ไปล่ำเรียนมาเลยนะวิธีการนวดหน้า
เรียนจากยูทูปเลยจ้ะเออนะคะ
และที่เน้นคือสำคัญเลยตรงช่วงปากเพราะว่าอะไร
อบเถียงเถียงเก่งเถียงภรรยาเก่ง

ใช่นะคะถือว่าเป็นเคล็ดลับดีของแต่ละบ้านนะคะ